ไปดูกันที่พื้นที่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงมาร้องเรียนกับกองปราบค่ะ
โดยบอกว่าเธอถูกตำรวจยดร้อยตำรวจเอก
ทุบตีและพยายามจะข่มขืน
กลัวมากไม่รู้จะทำยังไงไม่กล้าแจ้ง

ปรากฏว่าตำรวจคนนี้มีประวัติเคยทำร้ายผู้หญิงมาแล้ว สามถึงสี่ รายนะคะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

กลอุบายหลอกลวงทุบตีจนบาดเจ็บสาหัส
เพื่อพยายามข่มขืนทารุณกรรมทางเพศ
ก็พามายื่นหนังสือร้องเรียนกับพลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับการกองปราบรามที่กองบังคับการปราบราม
เพื่อขอให้ช่วยดำเนินคดีและจับกลุ่มนายตำรวจคนนี้

ฝ่ายผู้เสียหายบอกว่าเกรงกลัวเรื่องของอิทธิพล
โดยผู้เสียหายบอกว่ารู้จักกับร้อยเวรคนนี้จากการแจ้งความดำเนินคดีคดีหนึ่ง
วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจนายนี้เนี่ยเชิญเธอมาที่สถานีตำรวจ
แล้วก็อ้างบอกว่าจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับคดีความ
แต่พอมาถึงค่ะนายตำรวจคนนี้ข่มขู่ขอกุญแจรถแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
จากนั้นบังคับให้เธอไปนั่งฝั่งข้างคนขับ
แล้วก็ขับรถไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี
หวังจะข่มขืนและมีการกักขังหน่วงเหนียวกันด้วย
จนกระทั่งมีพนักงานโรงแรมเข้ามาช่วยเหลือค่ะ
เธอก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองราชบุรี
แต่เวลาผ่านไปกว่าหนึ่งเดือนไม่มีความคืบหน้าทางคดีเลย
และก็ถูกตำรวจยศร้อยตำรวจเอกคนนี้เนี่ยข่มขู่บอกให้ถอนแจ้งความด้วย
เพราะฉะนั้นในวันนี้เธอก็เลยตัดสินใจเข้ามาร้องเรียนที่กองปราบรามเพื่อขอความเป็นธรรม
โดยร้อยตำรวจเอกคนนี้เนี่ยมีประวัติเคยทำร้ายผู้หญิงได้รับบาดเจ็บมาแล้ว สามถึงสี่ คนนะคะ
ซึ่งเธอก็คิดว่าเธอน่าจะเป็นรายล่าสุดและอยากให้คดีนี้
เป็นตัวอย่างของสังคมต่อไปด้วย
ทางด้านทนายรณรงค์เองก็บอกว่าผู้เสียหายรายนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะด้านซ้าย
ไม่สามารถใช้การได้ค่ะ พอไปตรวจสอบดูนะคะก็ปรากฏว่า
ร้อยตำรวจเอกนายนั้นเนี่ยยังคงทำงานอยู่ตามปกตินะ
ไม่มีเหตุผลไม่มีการรับโทษอะไรอย่างไรเลย
แล้วก็เกรงด้วยว่าตำรวจรายนี้จะเข้ามายุ่งเหยิง
กับพยานหลักฐานแล้วก็ข่มขู่พยาน
ซึ่งจะทำให้ผู้เสียหายนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรม
วันนี้ก็เลยเดินทางมาขอคุ้มครองพยานด้วยค่ะ